ร้อนไปถึงโรงเรียนถึงผู้ปกครองต้องตรวจสอบ
สุดท้ายโอละพ่อคุณผู้ชมสารภาพว่าล้มเองครับ
ต้องห้องมาเคลียร์ได้ครับมันต้องหัวเป็นลูกขาย อ่าไอ้ไอ้บอกว่าไข่ปลาไหมอย่าง เขาผมกำลังดูฟงพูดแล้วเขากับปลาได้มาตรงนี้ เปื่อนนะ อ่าไข่เป็นคนปลามา อ่าเปื้อนนะโอเคว่าขังที่ไหนลูก ไม่มี ขังตรงไหนตรงนี้อะ ห้องนี้อะลูก ห้องนี้อะ นี่แหละอันนี้เป็นคลิปก่อนที่จะสรุปว่าเด็กเนี่ยเขาบอกว่าล้มเองนะ
คือเป็นคลิปที่เป็นต้นต่อของเรื่องนี้
เด็กป๑โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่

รุ่นพี่ปสามรุมทำร้ายร่างกาย
คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ในโซเชียลเมื่อสามวันก่อนครับ
ผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ในจังหวัดเชียงใหม่
เรียกผู้ปกครองพร้อมตำรวจร่วมประชุม

โดยเรียกเด็กนักเรียนร่วมชั้นของเด็กที่บาดเจ็บ
มาสอบปากคำสอบถามทั้งหมด
สุดท้ายรู้ความจริงว่าที่จริงแล้วเนี่ยเพื่อนและเด็กคนที่อยู่ในคลิปเล่นซ่อนหากัน

จากนั้นเด็กคนที่บาดเจ็บเนี่ยวิ่งไปสะดุดหินล้มเอง
แล้วหน้าไปฟาดกับท่อซีเมนจึงเป็นแผลแล้วก็เจ็บที่ใบหน้า
นายสุเทพอินตาวงครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์บอกเผยว่า
หลังจากที่สอบสวนละเอียดแล้วก็นำเด็กชั้นปสามทั้งชั้นเลยมาชี้ตัวเด็กให้เด็กชี้ตัวด้วย
สุดท้ายเด็กก็ยอมรับล้มเอง
โดยเวลาเกิดเหตุก็คือสักประมาณห้าโมงหกโมงเย็น
ซึ่งก็เลิกเรียนแล้วแต่ก็สร้างเรื่องขึ้นมาเพราะกลัวคุณพ่อคุณแม่จะดุด่า
ซึ่งต่อมาผู้ปกครองเด็กก็รับทราบเรื่องราว
แล้วก็เข้าใจแล้วก็ประกาศขอโทษโรงเรียนผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย

ถ้าบอกคุณพ่อคุณแม่ก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ตีด้วย